ค่ำคืนวันนี้ค่ะฟุตซอลทีมชาติไทยนะคะก็จะลงอุ่นเครื่องกับสเปนอย่างเป็นทางการค่ะ
แม้ว่าสถิติที่ผ่านมานะคะโตเล็กไทยจะเป็นรองทีมอันดับที่สองของโลก
แต่เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะที่โตเล็กไทยชนะเหนือสเปนได้
แต่ว่าต้องย้อนไปถึงเมื่อหกปีที่แล้วค่ะ
เล็กทีมชาติไทยค่ะแม้ว่าจะแพ้ให้กับสเปนทั้งหมด
แต่ความจริงแล้วไทยเคยชนะสเปนได้หนึ่งครั้ง
แต่ว่าอยู่ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่สิบสามที่โปรตุเกต
เกมนั้นค่ะก็เป็นเกมในรอบแปดทีมสุดท้าย
โดยโต๊ะเล็กไทยชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ได้ประตูชัยจากเอกพลสุรัตน์สว่างนะคะ
ซึ่งทีมณชุดนั้นค่ะเป็นโค้ชหมีรักพลสายเนธงาม
ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยของปูปิสนะคะเป็นคนคุมทีมอยู่
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนักเตะไทยในชุดนั้น
ค่ะก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้เลยแม้แต่คนเดียวนะคะ
ซึ่งณตอนนั้นก็คว้าอันดับที่สี่มาครองค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูทางฝั่งสเปน
ชุดกีฬามหาวิทยาลัยโลกในครั้งนั้น
มีตัวรับหนึ่งคนค่ะนั่นคือราฟาเอลกาเซียเอกูเลร่านะคะหรือว่าเบเบ้
มีชื่ออยู่ในทีมสเปนที่จะเจอกับทีมชาติไทย

โปรแกรมการถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับฟุตซอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับสเปนค่ะ
ช่วงค่ำคืนวันนี้หรือว่าเช้ามืดวันพรุ่งนี้
เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะคะเกมการแข่งขันก็จะเตะในเวลาตีหนึ่งค่ะ